คุณผู้ชมอีกแล้วนะคะรถเมย์สายแปดตีนผีค่ะ ครับ
บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันเลยนะคะแล้วคันอื่นเนี่ยเขาก็จอดติด
ไม้กั้นรถไฟค่ะกำลังจะลงมาไม่หยุดนะคะ
ฝ่ารถกั้นไปเลยไปตัดหน้ารถไฟค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นตามภาพนี้เลยค่ะเนี่ย เฮ้ย
กล้องหน้ารถของคันที่เขาใช้รถใช้ถนนนะตอนนั้นเนี่ยเขาบันทึกไว้ได้

จะเห็นว่าในรถเมคันนั้น

คันนี้เหตุเกิดขึ้นบนถนนศรีอยุธยา
บริเวณหน้ากองบังคับตำรวจทางหลวง
หน้ากองบังคับการตำรวจทางหลวง
มุ่งหน้าไปยังแยกยมราช
เนื่องจากในคลิปมองเห็นรถเมษายไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แต่บรรดาชาวเน็ตเขาเชื่อว่าเป็นสายแปด

ใช่และเป็นสายแปดในตำนานด้วยนะ

ก่อนหน้านี้เกิดวีรกรรมมาเยอะ

เคยแต่ก่อนนั่งรถนี้กลับบ้าน
บ้านแต่ก่อนอยู่ห้องแถวลาดพร้าว

แต่บางทีมันก็กลัวมันไม่ปลอดภัยไง
คุณมองโลกในแง่ดีในรถอาจจะมีคนป่วยหรือเปล่า

ตอนนั้นเราคิดว่ามันขับเร็วมันสนุก
แต่บางทีมันไม่ปลอดภัยไงใช่ไหม แต่ทีนี้

ตอนรีบมันจะโอเค

องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมกแล้ว

รถร่วมบริการสายแปดจริง
ของบริษัทกลุ่มสามเก้าเดินรถจำกัด
ขับรถพุ่งชนไม้กั้นรางรถไฟ

เหตุเกิดคือเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม
ที่ผ่านมาสักประมาณสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีเห็นไหม อืม
เบื้องต้นขอสมกค่ะสั่งพนักงาน
สั่งพักงานของพนักงานขับรถคนดังกล่าว
คือสั่งพักงานโชเฟอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ส่งพนักงานขับรถมารายงานตัวในวันที่ สิบ ตุลาคม

ก่อนพิจารณาลงโทษตามระเบียบขั้นสูงสุด
ซึ่งบริษัทดังกล่าวในฐานะผู้รับสัมปทาน
ก็จะต้องถูกลงโทษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ต้องบอกว่ารถเมย์สายแปดมันมีหลายบริษัท
ที่เข้าไปเป็นสัมประธานในการเดินรถ
ร่วม มีหลายบริษัทแล้ววิ่งเส้นทางเดียวกันนะครับ
เขาสีอะไรอะฮะก็เป็นส้มสีชมพู
ด้วย ชมพูด้วยสีฟ้าคาดเอ่อ

แต่ว่ามีหลายบริษัทแต่ว่าเอาย้ำอย่าขับเร็วนะฮะ
สงสารผู้โดยสารบ้างนะครับใช่ค่ะ